การก็มาหารือกันเราสามคนเนี่ย ในนี้แล้วท่านก็สั่งการลงไปในพื้นที่
สั่งโดยภาพรวม หรืออาจจะมีคณะกรรมการโดยเฉพาะเช่นคณะกรรมการจัดที่ดินก
คืองานเฉพาะประชุมเนี่ยสามวันเต็มๆแล้ว คือตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าก็ต้องมาถึงที่นี่แล้วเจ็ดโมงเช้าก็จะมีคณะ ต่างๆทั้งรับเรื่องร้องเรียนเฉพาะเรื่องร้องเรียนเฉลี่ยวันละเรื่องนะครับ
คือ สี่ร้อยกว่าเรื่องสาม สามร้อยกว่าเรื่องแล้วเนี่ยตอนเนี้ยก็เรื่องร้องเรียนก็จะส่งไปให้หน่วยที่เกี่ยวข้องหรือไม่ก็เชิญมาประชุมหารือ
นี่เรื่องร้องเรื่องร้องเรียนนี่สามร้อยกว่าเรื่องนี้คือหนึ่งกลุ่ม ก็จะมีงานที่ต้องประชุมอย่างเงี้ยทั้งหมดสามสิบเอ็ดกลุ่มด้วยกัน
เพราะนั้นตั้งแต่ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนค่ำอะครับสองทุ่มสามทุ่มแล้วแต่ทุ่มหนึ่งก็แล้วแต่อย่างเงี้ย สามวันเต็มๆอีกสี่วันเนี่ย ก็จะ ไปในพื้นที่
เพราะว่า เมื่อประชุมหารือแล้วการปฏิบัติอยู่ในพื้นที่ การปฏิบัติไม่อยู่ในห้องนี้ อยู่ในพื้นที่ท่านก็ต้องตามลงไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่
กรมนั้นเขาก็เชิญให้อาจารย์ลงไปพื้นที่นั้นไปให้กำลังใจคนปฏิบัติที่นั่นก็เวียนกันอยู่เนี่ยครับอีกสามวัน
บางสัปดาห์ถึงสี่วันก็จะลงไปเยี่ยมในสนามจังหวัดโน่นนี่ทั่วประเทศแล้วแต่เรื่องน้ำเรื่องสหกรณ์เรื่องปฏิรูปที่ดิน
เรื่องดินเรื่องปัญหาการชะล้างหน้าดินพังทลายความเสื่อมโทรมของดิน เรื่องของปัญหาเกษตรกรทั้งหมด
มันก็จะมีเครียดบ้าง งานบางอย่างมันแก้ปัญหาไม่ตกง่ายๆก็ก็มีเครียดบ้างก็พยายามทำใจครับ
ผมทำงานอยู่กับพระเจ้าอยู่หัว มานาน สิ่งที่ท่านรับสั่งเอาไว้ท่านบอกว่าทุกข์ของชาวบ้านมันไม่มีวันหยุด
ถ้าเราแก้ทุกข์ของชาวบ้านได้นะไม่ว่าทุกข์ของคนทุกคนน่ะทุกระดับ
เราแก้ได้มันก็จะรู้สึกโล่งแล้วก็เบาใจ ถ้าเรายังแก้ให้เขาไม่ได้เนี่ย มันก็ยังยังยังทุกข์มันยังเครียดอยู่
แล้วก็เรื่องใหญ่ที่สุดคือความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องเหนื่อยต้องพยายามทำความเข้าใจกัน
ผม ผมเนี่ยเป็นคนอึด มานานแล้วครับเพราะว่า
ตอนที่ทำงานแล้วไม่ได้ดังใจผมก็ลาออกมาตั้งสถาบันเศรษฐกิจพอเพียง
มาตั้งมูลนิธิขึ้น ไปตั้งสถาบันขึ้นในมหาลัยคาบเคลื่อนกันไปเนี่ยคนก็ด่าว่าผมบ้า

เมื่อรับ เมื่อรับปากท่านแล้วว่าอาจจะมาช่วย ผมคำนวณแล้ว
ก็ตั้งใจจะทำให้ ให้เต็มกำลังในช่วงเวลาประมาณ
บางคนก็บอกโอ้ยน้อยไปปีเดียว ผมว่าปีเดียวเนี่ยกำลังดี

ของอาจารย์นี่ไม่ใช่จุดอ่อนของรัฐบาลที่ว่าจะปรับเอาใคร

มันเป็น ท่านนายกคิดออกเชื่อเถอะ

คือยังมีโอกาสอยู่ลุยเต็มเหนียวเลย ประชาชนต้องได้ประโยชน์เต็มที่
ในขณะที่ยังนั่งในนี้อยู่ แล้วหน่วยงานอย่างกรมพัฒนาที่ดินเขาก็เริ่มอิน
กรมชลเขาก็เริ่มอินหน่วยงานต่างๆสปก.เขาเริ่มอิน
พากันท่านคิดดูสิอยู่ๆมีอธิบดีมีผู้ว่ามีรองอธิบดีรองผู้ว่า
มาช่วยชาวบ้านขุดดินทำหนองทำคลองปั้นคะนาอย่างเงี้ย
มันไม่เคยมีมาก่อน เมื่อสมัยก่อนผมไปเนี่ยไม่มีใครมาช่วย
แต่วันนี้ไปในฐานะรัฐมนตรีคนมาช่วยกันขุด
กระแสอย่างนี้มันเป็นประโยชน์ต่อประชาชน
คือผมเชื่อมั่นนะ ว่าหนึ่ง เรื่องสร้างอาหารปลอดภัยให้คนกินเนี่ย

กับเกษตรพี่น้องเกษตรกรและนักวิชาการ

ท่านใดมาเป็นรัฐมนตรีท่านจะต้องสานต่อ

แนวทางเกษตรยั่งยืน

เกษตรธรรมชาติแนวทางเนี้ย โครงการพระดำริมีตัวอย่างเต็มไปหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นการที่จะหยิบโครงการพระดำริมาสนองตอบที่จะสานต่องานของพระองค์ท่าน
ผมก็ยังเชื่อมั่นว่าใครมาทำหน้าที่นี้ก็ยังอยากจะทำ